ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ที่บุรีรำนะครับ
หนักมากคนนี้ ดื่มเหล้าจนหนักมากเมาหนักมากนะ
หาว่าเมียไปนอนกับผู้ชายอื่นทำร้ายเมีย
พ่อแท้กับย่าแท้เข้ามาห้าม โดนด้วยนะครับ ก็โดนไปด้วย
ทั้งทั้งย่าทั้งพ่อทั้งเมียโดนหมดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาประมาณสี่ทุ่มครับ
ที่บ้านเช่าในถนนจิระซอยแปดตะบนในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับอ่าเจ้าหน้าที่ก็ไปดูฮะ
ที่เกิดเหตุเพราะว่ามีคนเจ็บสามคนนะครับผู้ชายคนหนึ่งเมาอลวาด
สภาพนี่คือโอ้โหพยุงขึ้นมาก็แทบล้มทั้งยืนอะ
มีรอยเขียวช้ำตามร่างกายเต็มไปหมดถูกหลานชายแท้ทำร้าย
เอา พ่ออายุสี่สิบเจ็ดนะพ่อชื่อนายธีรเนศ ก็ได้แต่ยืนดูแม่นะ
แม่ก็โอ้โหบาดเจ็บพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
เพราะว่าตัวเองก็มีรอยจ้ำแดงเต็มแผ่นหลังเต็มลำตัวไปหมด
แล้วที่เท้าก็ถูกมีดบาดจนเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ
นายธิรเนศที่เป็นพ่อของคนก่อเหตุ คือเขาเล่าด้วยอาการโมโหมากอะ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุทำร้ายเขา แล้วก็แม่ของเขา
ก็คือในโฟลกอายุยี่สิบเจ็ดลูกชายแท้นะซึ่งวันนี้พ่อบอกว่า
ขอเรียกเลยว่าไอ้ลูกทรพี แล้วเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายไปดื่มเหล้ามาจนเมากลับมาถึงบ้านมาซ้อมเมียตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังที่พ่อเขาเล่านะฮะ แล้วพ่อก็ไปห้ามด้วย พ่อไปห้ามไม่ห้ามมันก็ตายจะร้องไห้สู้บิดไปมันก็ตกสนิทบิดไปมันก็ตก
เรื่องอะไรอะ มันแบบ

มันก็ใส่ทั้งคู่ครับผมทั้งวันทั้งเมียเลย

นี่ฟังเสียงของพ่อแล้วแบบโอ้โห
คือโมโหไม่รู้จะโมโหยังไงแล้ว
มันเหลืออดจริงนะฮะไอ้ลูกคนนี้นะครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากในห้องนอนนะของคนก่อเหตุนะที่เขาอยู่กับเมียของเขา
คนก่อเหตุฝ่ายชายเนี่ยกลับมาที่บ้านเมาส์อย่างหนัก
แล้วถามเมียว่านี่ไปยุ่งกับใครไปนอนกับใครมาหรือเปล่า

แล้วก็มีปากเสียงกันในห้องตบตีเมียตัวเอง
และมันเริ่มรุนแรงขึ้นถึงขั้นจับเมียตัวเองทุ่มใส่ตู้เสื้อผ้า
ย่าอายุเจ็ดสิบสองอยู่ห้องข้างได้ยินเสียงวิ่งมาดูแล้วก็ห้าม
ย่ามาเห็นจังหวะที่หลานชายลากเมียออกมาซ้อมหน้าห้องพอดีนะฮะ
เป็นจุดทางเดินของ ห้องเช่านะครับ
ย่าเข้าไปห้ามไม่ให้หลานทำร้ายเมียกลายเป็นว่า หลานไม่ทำร้ายเมีย
หันมาทำร้ายย่าแทน บีบคอย่าฮะผลักย่าที่ปกติก็เดินเหินลำบากอยู่แล้ว
เจ็ดสิบสอง ผลักเข้าหากำแพงจนย่าเสียหลักล้มลงสะโพกกับหลังกระแทกพื้นบาดเจ็บนะครับ
ช่วงชุลมุนนี้พ่อได้ยินเสียงพ่อออกมามาช่วยย่าก็คือมาช่วยแม่ตัวเอง
กลายเป็นว่าพ่อกับลูกชายซัดกันนัวเลยฮะทั้งเตะทั้งต่อย
แต่พ่อสู้ไม่ไหวถูกลูกถีบนะครับลูกวิ่งกลับไปในห้องไปหยิบมีดมาเอามาแทงพ่อนะฮะ
พ่อก็ใช้เท้าป้องกันตัวเองก็ปรากฏว่าถูกแทงเข้าที่เท้าบาดเจ็บ
ซึ่งฝ่ายพ่อเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย
อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปแล้วก็ถือมีดเล่มนั้นไปด้วย
ทั้งที่บาดเจ็บแบบบอบช้ำทั้งตัวก็ หนีไปเหมือนกัน
ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับยังไม่เจอตัวลูกชายด้วยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ พ่อบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ลูกชายเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเมื่อสองปีก่อน
ลวาดทำร้ายคนในบ้านแต่ตอนนั้นสำนึกผิด
บอกว่าขอไปบวช บวชเสร็จศึกออกมาก็ให้อภัย
กลับมาอยู่กันเหมือนเดิมแต่แล้วก็ก่อเหตุอีก ค่ะ
แต่พ่อบอกเมาเหล้า ไม่รู้เมาเหล้าอย่างเดียวหรือเปล่า